แต่เดินทางไปทำงานที่ร้อยเอ็ดเขาแบบนี้
ไปพักที่โรงแรมที่นี่เนี่ยที่เขาตายเนี่ย

แต่ว่าครั้งนี้เป็นการไปครั้งสุดท้าย

พอเอากุญแจสำรองไขเข้าไปแค่นั้นแหละค่ะ
พบว่าเป็นศพแล้วคือนุ่งกางเกงตัวเดียว
แล้วก็เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ด้วย

ก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วงนะ

ที่สำคัญต้องไม่ยุ่งเกี่ยวการพนันด้วย

เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ผู้ตายก็คือนายราเชนพลวันนาอายุห้าสิบหกปี
นายราเชนจริงแล้วเป็นคนกรุงเทพ

ก็ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
โรงแรมที่นี่แหละเข้าไปพักเป็นประจำทุกเดือนทุกเดือน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เป็นการพักครั้งสุดท้าย

คือแม่บ้านบอกว่าถึงเวลาเช็คเอาท์แล้ว
ก็เซลแมนคนนี้ไม่ยอมลงมาเช็คเอาท

เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ได้ยินเพียงเสียงทีวีดังอยู่ภายในห้อง

พอพบ พอไขประตูเข้าไป
ก็พบว่านายราเชนนอนเป็นศพ

ตรวจสอบภายในห้องพักไม่พบสิ่งผิดปกติ
ในกระเป๋ามีเงินสดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ตรวจสอบต่างร่างกายพบบาดแผล

ยังเปิดช่องถ่ายทอดฟุตบอลค้างเอาไว้
ตำรวจเขาก็เลยบันทึกอันนี้แหละไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้แพทย์ชนสูตรเบื้องต้น
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง
เป็นไปได้ว่าผู้ตายช่วงกลางวันทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน
แล้วกลางคืนมานั่งเชียร์ฟุตบอล
ก็เลยทำให้พักผ่อนน้อยไม่ได้นอน
ก็เลยเกิดหัวใจวายหัวใจวายช็อกเนี่ยนะคะ
แต่สาเหตุที่แน่ชัดอันนี้แพทย์ต้องรอผลการชนะสูตร
นิติเวชโรงพยาบาลอีกครั้งค่ะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ชื่นชมนะชื่นชมการแข่งขันฟุตบอลโลก
แต่ก็อยากให้ประชาชนรับชมการแข่งขันด้วยความพอดิบพอดี
ไม่ให้กระทบต่อสุขภาพหรือประสิทธิภาพในการเรียนการทำงาน
ที่สำคัญต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันอย่างเด็ดขาด
เพราะอาจจะเสี่ยงต่ออันตรายเรื่องของการติดหนี้พนันได้

อาจจะมีคนทวงไงทวงแบบโหด
ทำร้ายร่างกายด้วย ได้นะคะแล้วก็
เอาล่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเด็กแล้วก็เยาวชน
อันนี้ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ถ้าบอลมันเตะดึกก็หัวค่ำก็หลับซะก่อน

ถ้าเกิดมันเตะตีหนึ่งตีสองก็นอนสักหัวค่ำก่อนแล้วกัน
แต่บางคนบอกว่าแหมมันก็ไม่เหมือนกับดูสด

ประมาณนั้นแต่ว่าเตะที่รัสเซียปีนี้
ก็ถือว่าเวลาใกล้เคียงกับเราหน่อย
บางคู่เนี่ยอย่างเมื่อวานห้าโมงเย็น

สุดก็ประมาณสักสี่ทุ่มใช่ไหมเมื่อวานนะฮะ